เอาล่ะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาลูกสาวผมก็ไปสอบโอเน็ตเหมือนกัน

ปรากฏว่าลูกบ้านนี้ไม่ได้สอบ

เพราะว่าคุณครูให้เหตุผลบอกว่า
เธอสองคนมาเรียนไม่เก่ง
ไปสอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวทำให้คะแนนเฉลี่ยทั้งชั้นเนี่ยมันได้น้อย
มันใช่เรื่องเหรอครับเรื่องแบบนี้
มันเป็นเหตุผลอย่างนี้จริงเหรอ
ผู้ปกครองเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้ครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ฮะ
บุกไปเลยไปที่โรงเรียนที่เป็นสนามสอบโอเน็ต

ทำไมครูประจำชั้นไม่ให้เด็กเข้าสอบอะ
ผู้ปกครองของเด็กเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้บนโลกออนไลน์ครับ
เขาบอกเขามีหลานสองคนนะเรียนอยู่ปหกโรงเรียนประจำตะบนแห่งหนึ่งที่ร้อยเอ็ด
ทั้งชั้นเรียนเนี่ยมีนักเรียนแค่หกคนเอง
แต่ครูทำไมไม่ให้หลานฉันเนี่ยสองคนนี้เข้าสอบโอเน็ตอะ
อ้างบอกว่าที่ไม่ให้สอบเพราะเด็กมันปึก
คนอีสานอาจจะเข้าใจเด็กปึกนะฮะ
ผมบอกคนภาคอื่นผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันแหละ

เด็กมันปึกไม่ต้องไปสอบหรอกนะ

ไอ้คำพูดนี้สิครับคุณผู้ชมฮะ
ผู้ปกครองเขาบอกว่านี่คุณเอามีดมากรีดใจเด็กเลยนะ
มันเป็นบาดแผลในใจเด็กเลยนะ

กลายเป็นโดนบูลลี่ เออถูกครับ
นี่ฮะไอ้เรียนไม่เก่งยังไงเองไม่ได้ไปสอบ
โอ้โหมันกล้องอยู่ในหัวเด็กเด็กอายสิครับ

ก็พาหลานไปที่โรงเรียนจะเข้าสอบให้ได้
แต่ครูบอกว่าถ้าจะสอบโน่น
ไปติดต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเองนะ
หลังจากนั้นครูก็เดินออกไป
ในเมื่อไม่ได้รับคำตอบเธอพึ่งโซเชียลมีเดียแล้วครับโพสต์เลยเอาคลิปนี้โพสต์ระบุ
ข้อความว่า เรื่องนี้ต้องถึงครูตีนุช ครูตีนุชไหนอะรัฐมนตรีว่าการกระ
ธิการไงนะฮะถ้าเป็นกระทรวงสาธารณสุขก็เรียกหมอหนูหมอตีถ้ากระทรวงศึกษาก็ต้องเป็นครูอะไรเขาเรียกครูตีนดนะฮะ

ในการโรงเรียนนะครับเข้าพบผู้ปกครองของนักเรียน
โดยท่านผู้อำนวยการก็ขอโทษผู้ปกครอง
ส่วนเหตุผลว่าทำไมเด็กทั้งสองคนไม่ได้เข้าห้องสอบ
อยู่ระหว่างการถามครูประจำประจำชั้นให้
หลังจากผู้ปกครองได้ฟังคำอธิบายของผอ.

มาชี้แจงเหตุผลด้วยตัวเองนะครับ
ทำไมถึงตัดอนาคตเด็กแบบนี้
ต่อมานายอานนท์คนขยันท่านภูมิในการโรงเรียนนะครับ
บ้านป่ายางนะคนที่เนี่ยเสื้อสีชมพูเนี่ย

การสอบโอเน็ตของนักเรียนทั้งสองคนเนี่ย
ไม่มีรายชื่อเข้าสอบแต่ก็สามารถเข้าสอบได้

เนื่องจากคะแนนโอเน็ตมันไม่ได้มีผลต่อการเรียนต่อ
ไม่ได้มีผลต่อการจัดระดับโรงเรียนใด

ว่าเด็กมีความรู้ระดับใด
ที่ผ่านมาโรงเรียนยังมีหลายปัญหานะครับ

ทั้งเรื่องการจัดการการเรียนการสอน
เด็กจึงอาจจะยังไม่ได้เรียนรู้ตามศักยภาพ

หลังจากนั้นเด็กทั้งสองคนก็เข้าไปสอบกับเพื่อน
แล้วก็จะแจ้งชื่อไปยังเขตพื้นที่การศึกษาในภายหลัง
ส่วนสาเหตุที่ครูแจ้งบอกว่าไม่ให้เด็กเข้าสอบ
อาจเป็นเพราะในช่วงที่ส่งชื่อ
ตอนนั้นเขาอ้างว่าก็นักเรียนประสบอุบัติเหตุไง

อันนี้เป็นการตั้งข้อสันนิษฐานไว้
อาจมาจากการสื่อสารที่ผิดพลาดไม่ชัดเจน

ส่วนคุณครูนะครับเดี๋ยวคงจะมาขอโทษ
แล้วก็จะมาชี้แจงรายละเอียดให้ผู้ปกครองได้ทราบต่อไปครับ